ที่เรื่องของการเสียชีวิตของนายพรจีรักจงเจริญกันหน่อยหรือว่าบิลลี่
นะฮะล่าสุดก็ทางด้านของดีเอสไอนั้นเตรียมยื่นคำร้อง
ในการขอเพิกถอนคำสั่งให้ประกันตัวนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไปยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็ไปพาดพิงหลักฐานทางคดีด้วยนะครับ
ในที่ประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของนายพรจีมรักจงเจริญหรือว่าบิลลี่
นะก็เป็นชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกรอยที่เพชรชบุรี
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
ก็บอกนะครับว่าจะมีการนำคำสัมภาษณ์ของนายชัยวัดนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่
นุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานีนะครับแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันกักขังนวงเหนียวฆ่าและอำพราง
การตายของนายพรจีไปถอดเทปว่าสิ่งที่พูดไปนั้นเนี่ย
มันเข้าข่ายการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทางคดีในส่วนใดบ้าง ถ้าครบถ้วนแล้วในช่วงบ่ายวันนี้ก็
บอกด้วยว่าพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาในประเด็นการขอกำหนดเงื่อนไขการให้ประกันตัวเพิ่มเติมด้วย
เนื่องจากว่าคดีดังกล่าวนั้นกำลังอยู่ในกระบวนการสอบสวน
การออกมาระบุถึงพยานหลักฐานทางคดีหรือว่าการไปพูดไปกล่าวถึงการทำงานของพนักงานสอบสวน
เรื่องการได้มาซึ่งพยานหลักฐานต่างๆลักษณะลดความน่าเชื่อถือหรือว่าเป็นการชี้นำลักษณะแบบนี้
ก็หมายความว่าสามารถที่จะขอให้สารยกเลิก
ยกเลิกขอเพิกถอนคำสั่งให้ประกันตัวชั่วคราวนายชัยวัดได้
นะครับแล้วก็นั่นหมายความว่าถ้าสารท่านรับคำร้องตรงนี้
ก็ต้องถูกนำไปฝากขังต่อไปนะครับ ค่ะ